วันนี้ขอเปิดปากแบบเต็มแล้วค่ะจะเป็นยังไง
เดี๋ยวไปฟังหนุ่มป้องกันนะคะคุณ
และที่ผ่านมาค่ะก็ไม่ได้ปกปิดอะไร
คุณป้องเขาว่าอย่างนี้นะคะไปไหนด้วยกันแบบเปิดเผย
ก่อนจะเบรกแบบทีเล่นทีจริงนะคะ
ขอให้อยู่ในสถานะพี่น้องกันไปก่อน
แม้ว่าจะเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวที่คุยอยู่ในตอนนี้ก็ตามจ้ะ
เอาไปฟังเสียงพี่ป้องกันค่ะ ผมไป

คือใช้ชีวิตธรรมดาปกติไปตามห้างไปดูหนัง
ก็ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดอะไรแล้วก็ไม่ต้องประกาศ

ถ้าใครเห็นรูปแล้วก็จะคือก็คือก็ไม่ได้มีจับมือโอบเออไม่มีนะครับ
ก็คือปกตินะฮะคือเราไปทำอะไรที่ไม่ได้ผิดเพี้ยน
แล้วก็ ไปทำก็ได้หมดกับเพื่อนกับพี่กับน้องกับอะไรก็ได้หมดครับ
แล้วก็ไปทำธรรมดาคือไปกินข้าวไปอะไรปกติ
กินไอติมเดียวกันมันก็ไม่มันแปลกเหรอ เอาครับ

มันน่าจะเป็นแฟนกัน กันมาก ไม่หรอกครับบางทีซื้อมาก็ชิมโอ้โหมันละเอียด
ที่ห้างระดับนั้นเวลานั้นเนี่ยผมก็ต้องรู้อยู่แล้วจากประสบการณ์นานปีนะครับว่า
อาจจะโดนถ่ายก็ได้ซึ่งผมก็บอกเลยว่าผมไม่ได้ปิด

เป็นเพื่อนพี่น้องกันอยู่นะครับ
ก็ธรรมดาพี่น้องกันเขาก็ดูหนัง
แต่ธรรมดาเพื่อนกันก็ไม่ได้อยากจะไปกันสองคน

พี่ป้องบอกว่าไม่ค่อยได้อยากจะเปิดอะไรมากมาย
แต่ก็ไม่ได้ปิดแต่ก็เดินชิมไอติมกันกุ้งกริ้งกุ้งกริ้ง